เชื่อคำว่ากรรมติดจรวดไหมคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์นี้เป็นกรรมติดรถครับคุณผู้ชม
เพราะว่าโจรในชนบุรีไปลักมอเตอร์ไซค์มา ค่ะ
พอจังหวะขี่หนีมาขี่ย้อนสอนด้วยไงเจอเก๋งป้างเข้าไป
เสียชีวิตคาที่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนสุขุมวิทขา
พัทยาพื้นที่สัตหีบครับช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองสองทุ่มครึ่ง
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย

ชื่อว่านายเฉลิมพลอายุสี่สิบสองปีนอนคว่ำหน้าเลือดนองพื้นเลย
ใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดง
โดนชนติดอยู่หน้ารถเก่งโตโยต้าสีขาวครับ
โตโยต้าขาวเนี่ยคนขับชื่อว่าคุณกิติยา
อายุยี่สิบเก้าปีก็ไม่ได้ไปไหนนะยืนรอให้การกับตำรวจ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านที่พัทยา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับมืดถนนนี่มืด
ก็มีมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาจะเห็นได้ยังไง

เธอก็เบรกไม่ทันสิชนเข้าไปเต็มเลย
หลังเกิดเหตุก็รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคนเจ็บ
ตอนนั้นยังเจ็บอยู่นะคุณผู้ชมแต่น่าจะเจ็บสาหัส
สุดท้ายช่วยไว้ไม่ทันครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือเฉลิมพลเสียชีวิตไป
เจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่เฉลิมพลขับมา
เจ้าของตัวจริงชื่อว่าเนรฤทธิ์อายุยี่สิบปี

เนรฤทธิ์เล่าให้ฟังว่าเขาขี่มอเตอร์ไซคันนี้
แล้วก็จอดทิ้งไว้ไปซื้อของพอกลับออกมา

ก็เลยชวนเพื่อนออกติดตามหารถ
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมา